ท่านผู้ชมครับมีปัญหาของเพื่อนบ้านนะฮะอันนี้เป็นเพื่อนบ้านรักธรรมชาติอยู่ในค่ะ
หมู่บ้านบ้านอยู่ตรงข้ามกันคือบ้านที่เป็นหมู่บ้านเขาจะมีถนนใช่ไหม กลางซอยนะฮะบ้านตรงข้ามกัน ค่ะ

ตรงนี้ออกแต่จริงๆมันต้องเคลียร์หมดไง มันจะจอดไม่ได้คือต้องจอดอย่างเงี้ยค่ะทั้งที่บ้านตัวเองก็มีที่จอดรถ ค่ะแต่ว่ามันเกินครึ่งถนนมาเยอะมากแต่จริงๆมันต้องเคลียร์ออกหมดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะ อันนี้ถ่ายจากชั้นสามนะคะนี่รถเรา อันนี้รถบ้านเขานะคะก็คือบ้านบ้านตัวเองแต่ไม่ไม่จอดรถหน้าบ้านตัวเอง อ่า ปัญหาแบบนี้บ่อยเนอะพี่
นี่ตอนที่เขาเข้าไปคุยกันใช่ไหมแต่ถ้าเดี๋ยวขอขอดูภาพ หาภาพตรง
ถนนของซอยบ้านเนี่ยความจริงไม่ควรจะมีอะไรมากั้นขวางกัน รถคันสีแดงของบ้านเนี้ย
เขาบอกเขาถอยเข้าออกไม่ได้นะ ค่ะ
จอดหยุดภาพตรงนี้หน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนภาพสีแดงเมื่อกี้เห็นรถคันสีแดงอะ
ต้องเลื่อนขึ้นไปข้างหน้าหน่อยหนึ่งนะฮะเพราะว่าอันนี้คือรถของเจ้าของบ้านที่มีต้นไม้
เขาบอกต้องไปจอดหน้าบ้านคนอื่น ไม่ยอมจอดหน้าบ้านตัวเองเพราะว่าหน้าบ้านตัวเองต้นไม้มันล้ำออกมาซะเยอะเลย
เข้าไม่ได้เหมือนกันส่วนรถคันสีแดงเนี่ยคือของทางเจ้าของบ้านเจ้าของคลิป
คือปกติก็ถ้าเราจะเข้าบ้านเราก็ต้องเดินหน้าหน่อยหนึ่งเพื่อถอยหลังเข้า ใช่ไหมอันนี้มันไม่รู้จะเข้ายังไง ค่ะ
ด้วยความที่บ้านแบบซอยตันพอดีอะเนาะหลังสุดท้ายอะเนาะ
แล้วเขาปลูกต้นไม้เนี่ยล้ำมาครึ่งถนนฮะเป็นเป็นถนนของซอยไง
ใช่ถนนสาธารณะของคนในหมู่บ้าน
ไม่ใช่พื้นที่รั้วบ้านเขานั้นน่ะ นี่เขารักธรรมชาติมาก

เขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงนะครับเจ้าของ
คลิปบอกว่าบ้านของเธอเนี่ยอยู่ที่ซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดแยกสิบนะฮะ
อยู่ในกรุงเทพนะครับ เธอเพิ่งตัดสินใจเนี่ยมาอยู่ที่บ้าน
หลังนี้นะครับบ้านหลังซ้ายที่มี รถสีแดงจอดอยู่หน้าบ้านกำลัง
ถอยเข้าถอยออกอยู่เนี่ย คือมันเข้าบ้านไม่ได้นะฮะ แล้วก็เห็นว่า
เพื่อนบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปลูกต้นไม้เอากระถางต้นไม้มา
ล้ำออกมาครึ่งถนนนะฮะมันล้ำออกมาแบบเยอะเหลือเกิน
เธอเนี่ยตีวงเลี้ยวเข้าจอดในบ้านตัวเองไม่ได้ก่อนหน้านี้ก็
เคยไปคุยด้วยนะครับถึงขั้นบอกว่านี่เราตีมาให้เลยเห็นไหม
บ้านผู้ร้องเรียนฝั่งซ้าย บ้านคู่กรณีฝั่งขวาแต่ครึ่งหนึ่งของถนนเนี่ยทั้ง
มอเตอร์ไซค์ทั้งต้นไม้กระถางต้นไม้เต็มไปหมดค่ะนี่ไม่รวมอะไร
เก้าองเก้าอี้อะไรมาวาง เธอบอกเธอเคยไปคุยนะฮะว่าเออขอให้ย้ายออก
อะไรหน่อยได้ไหมมันมันเกินกินพื้นที่มาเนี่ยถึงขั้นจะหาคนเนี่ยมา
ช่วยย้ายด้วยนะ เขาก็บอกอ่าเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองไม่เป็นไรไม่
ต้องเอาใครมาหรอก อีกวันหนึ่งพบว่าเขาขยับจริงนะฮะ ขยับออก
กระถางสองกระถาง นี่มันเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเธอก็ยังจอด
รถในบ้านไม่ได้อยู่ดีเข้าออกไม่ได้อยู่ดีนะฮะเจ้าของคลิป
นะครับคนสุริการนะครับ ก็เลยโพสต์คลิปนี้นะฮะเพื่อจะขอความช่วย
เหลือขอความเป็นธรรมเธอบอกสภาพพื้นที่เนี่ยโอ้โหมันหนัก
มาก พยายามเจรจาขอให้เพื่อนบ้านเคลียร์พื้นที่ให้ก็ไม่เป็น
ผลเลยนะฮะไม่รู้จะให้ใครช่วยจัดการปัญหาหมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน